คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นคดีที่ต้องบอกว่าพูดถึงกันทั้งเมือง

คุณก้อยนี่เป็นเท้าแชร์อยู่ที่กาญจนบุรี

มีอยู่วันหนึ่งไปปล่อยปลาไปทำบุญที่ราชบุรี

จนไปได้หลักถงหลักฐานมาว่าเอ้าแอมรู้เรื่องนี่

ครอบครัวคุณก้อยสงสัยมาตลอด

บิ๊กโจ๊กช่วยดูคดีให้หน่อย

จากฆาตกรรมปริศนากรณีคุณก้อย

นำหมายสารนะครับเป็นหมายสาร
ในคดีฆ่าผู้อื่นตายโดยไตร

ไปควบคุมตัวแอมนี่ที่ยืนคุยโทรศัพท์ใส่แมสอยู่นี่
ผู้หญิงคนนี้นะฮะแอมนะฮะท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่มีหมายออกมาเรียบร้อยนะครับนางสาวสลารัตน์นะครับ
ไปเจอตอนที่อยู่ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะพอดีนะฮะ ค่ะ
แล้วตำรวจที่ไปได้ตัวแอมเนี่ยควบคุมตัวได้พร้อมกับขวดไซยาไนท์
ซึ่งเชื่อว่านี่เป็นหลักฐานสำคัญนะฮะที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของก้อย
ก้อยหรือว่านางสาวสิริพรวัยสามสิบสองปีเธอเป็นเท้าแชร์อยู่ที่กาญจนบุรี
แล้วก็อย่างที่ท่านทราบนะฮะเมื่อสิบสี่เมษายนเนี่ย
ก้อยไปทำบุญนี่ฮะตามภาพในกล้องวงจรปิดตรงนี้เลย
ไปทำบุญปล่อยปลากับเพื่อนที่ชื่อแอมที่ริมท่าน้ำแม่น้ำแม่กลองจังหวัดราชบุรี
แล้วอยู่ดีก็วูบเสียชีวิตอยู่ริมท่าน้ำเลย
แล้วมีภาพที่เห็นแอมแบบนี้นะฮะทีแรกก็แยกตัวมา
สุดท้ายพอก้อยวูบอยู่เนี่ย ก็ขึ้นรถขับรถออกไปเลยไม่ได้ช่วยเหลือเลย
มันเกิดอะไรขึ้น คือญาติเขาติดใจมากนะครับ
เพราะว่าจากผลการชนะสูตรศพของก้อยที่ออกมาเนี่ย
พบว่าในเลือดมีสารในกลุ่มไซยาไนท์ ปะปนอยู่ด้วย
ซึ่งสารนี้ไม่ใช่สารที่ใช้ทางการแพทย์ แล้วไม่ควรจะเจอในตัวคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ควรมาเจอในเลือดนะในตัวคน
เขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบมันว่าสายนายคือยาพิษอย่างนี้
มันเป็นสารอันตรายถึงชีวิตนะฮะอันตรายต่อชีวิตก็เลยเชื่อว่าแอมน่าจะเป็นผู้นำไซยาไนด์เนี่ย
ซึ่งเป็นสารเคมีอันตรายผสมใส่อาหารให้กับก้อย ดื่มหรือว่ากินหรือเปล่า
เพื่อต้องการอะไรอาจจะต้องการทรัพย์สินมีค่าต่างของก้อยหรือเปล่า
เพราะหลังจากที่ก้อยเสียชีวิตแล้วแล้วแอมขับรถหนีออกไปเลยเนี่ยนะฮะ

ซึ่งตอนนั้นก็มีข้อหามีขดงคดีเกี่ยวกับการลักทรัพย์เอาไว้ด้วยใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับตำรวจคุมตัวแอมมาสอบปากคำที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีนะฮะ
เพราะว่าบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่เข้ามาดูแลคดีนี้ให้ด้วยเนี่ย
นี่ฮะ ศูนย์บัญชาการต่างก็นี่รับเรื่องราวต่างอยู่ที่นี่

ในการเข้าทางด้านหลังไม่อยากเจอสื่อมวลชนที่มาอยู่ด้านหน้า
นี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของของผู้ต้องหานะครับ

ก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวแอมได้เนี่ย
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อจะถามแอม
แอมก็เคยบอกกับสื่อมวลชนนะ
เคยให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐนิวโชว์เราด้วย
บอกโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยให้เหตุผลแบบนั้นแบบนี้ ใช่
แต่นี่ฮะคือก่อนที่จะไปควบคุมตัวกันเนี่ย
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับทนายความของแอม
เหมือนกับพอเขามีเหตุกรณีก้อยเนี่ยเกิดขึ้น

ทนายความของแอมให้ข้อมูลว่าได้สอบถามข้อเท็จจริงกับลูกความแล้ว
แล้วก็บอกลูกความว่าไปให้ข้อมูลแล้วก็ให้ฟ้องต่อสารไปเลย
เกี่ยวกับเรื่องการขอความเป็นธรรม
ซึ่งทนายความของแอม ได้ตอบข้อสักถามของสื่อมวลชนนะครับ
อย่างกรณีที่ว่าในวันเกิดเหตุสิบสี่เมษายน
ตกลงแอมเนี่ยลงไปช่วยก้อยไหม ช่วยหรือไม่ช่วย
ทนายความยืนยันว่าแอมลงไปช่วยก้อยนะฮะ
ตอนที่ก้อยเนี่ยวูบอยู่ที่ริมตลิ่ง
เดี๋ยวจะมีภาพตอนที่แอมเนี่ยลงไป
อันนี้คือตอนที่ก้อยเนี่ยเห็นไหมฮะวูบแล้ว
ตอนไปปล่อยปลาลงไปปล่อยปลาคนเดียวนะ
วูบแล้วจะมีคนแถวนั้นเนี่ยวิ่งเข้าไปช่วยกัน

ตอนแรกยังไม่เห็นค่ะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยสามสี่คนกรูนเข้าไปดูแล้วนะคะ
สุดท้ายเธอเสียชีวิต เอา ใช่ค่ะ
ขอดูภาพหน่อยที่ตอนที่แอมวิ่งลงไป

ทนายความยืนยันว่านี่ นี่แอมเดินลงไป
ใครบอกว่าลูกความของเธอไม่ไปช่วยก้อย
ลงไปแล้ว แต่ลงได้พักเดียวเนี่ยลงไปได้ไม่สุดต้องขึ้นมา
เนื่องจากลูกความของเธอเนี่ยตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่
แต่เธอก็ไม่รู้ว่าท้องกี่เดือนนะทำให้เดินเหินไม่ค่อยสะดวก
แล้วเขาบอกว่าบันไดตรงนี้มันค่อนข้างที่จะชันค่ะ
นี่เห็นไหมสุดท้ายต้องขึ้นมา
เดินขึ้นมาแล้วก็นี่เรียกคนเนี่ยแล้วก็ชี้ลงไปข้างล่าง
ใครบอกไม่ช่วยก็นี่ไงก็เรียกคนให้ไปดูแล้วไง

เดินเลยไปหน่อยนึงแล้วก็เดินย้อนกลับไปใช่ไหม
ใช่ค่ะเดินเลยไม่แน่ใจว่าที่เดินเลยกล้องวงจรปิดไป
เดินเลยไปไหนแต่ว่าเนี่ยเดินกลับมาแล้วแล้วก็กึ่งเดินกึ่งวิ่ง
กึ่งเดินกึ่งวิ่งไปที่รถที่จอดอยู่
นายความบอกท้องอยู่นะแต่ไม่รู้ท้องกี่เดือน
เออใช่ค่ะเนี่ยแล้วก็เดินกลับไปที่รถแล้ว
แล้วก็จะเห็นว่าขึ้นรถสตาร์ทแล้วก็ขับรถออกไปเลย
ซึ่งตอนหลังเนี่ยแอมไปให้สัมภาษณ์บอกว่า
ที่ไม่ได้ว่าอยู่จนสุดไม่ช่วยสุดเนี่ย

ไม่อยากยุ่งเกี่ยวอีกเพราะว่าไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกกับความสัมพันธ์ของก้อย
หาว่าก้อยเนี่ยจะแอบไปเจอใครยังไง
เหมือนกับว่าพูดทำนองว่าก้อยคบกิ๊กอะไรอย่างนี้
อันนี้คือสิ่งที่แอมให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ
นี่ครอบครัวคุณก้อยก็บอกทำให้เขาเสียหายมาก
เพราะว่าคุณก้อยก็ไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้ว
ใช่นี่ไงรถออกมาแล้วเห็นไหมคะ
ท่านผู้ชมครับทนายความของแอมยืนยันว่า
ลูกความของเธอไม่ได้ทำร้ายก้อยนะครับ
หลังจากนี้จะไปหาพยานหลักฐานมาต่อสู้คดี
เพื่อหักล้างกับพนักงานสอบสวนและพนักงานอายการ
แต่ทีนี้มันไม่ได้มีแค่เคสของก้อยใช่ไหมในวันนี้เนี่ย

คือมันมีการขยายผลแล้วก็เริ่มปรากฏเคสต่างที่ลักษณะเหมือนก้อยเนี่ยออกมาเพิ่มเติมอีก

หลังจากที่มีข่าวของก้อยเนี่ย ปรากฏว่ามีญาติของผู้ที่เสียชีวิตอีกหลายคนที่เขารู้จักกับแอม

เขาเห็นข่าวแล้วแล้วเขาบอกเฮ้ย มันคล้ายกันเลย
แล้วเป็นบุคคลคนเดียวกันด้วย

แล้วพฤติการคือใกล้เคียงกันเลยคือเจอแอมก่อนตายแล้วตายเหมือนกันหมดคือหมดสติ หัวใจล้มเหลว

แต่ทนายความของแอมบอกกับสื่อมวลชนในวันนี้บอกว่า
ไอ้ไอ้เคสอื่นๆเนี่ย แอมอาจมีส่วนไม่มีส่วนอย่างไรเนี่ยเรื่องนี้ ได้สอบถามลูกความแล้วแต่ว่าแอมยังไม่ได้ตอบอะไรกับทนายความมาก
แล้วในส่วนของทนายความเนี่ยหลักเข้ามาทำคดีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกรณีของคุณก้อย

ตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้วมีทรัพย์สินหาย จนมาณขณะนี้อืม
หลังจากนี้ต้องรอดูสำนวนของพนักงานสอบสวนอีกครั้งว่าจะขยายผลไปถึงไหนอย่างไร
ซึ่งสิทธิ์ต่างในส่วนของคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีอยู่
ส่วนที่ว่าตอนแรกแอมไปให้ข้อมูลบอกโอ๊ยไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ไปกับก้อย
แต่ตอนหลังมายอมรับว่าอยู่กับก้อยเนี่ย
ทนายความบอกว่าเท่าที่ทราบสาเหตุที่แอมไม่อยากพูด
เลยไม่อยากให้เกิดความเสียหาย
แล้วเกรงว่าจะมีการหมินประมาทผู้เสียชีวิตเกิดขึ้น

อันนี้ทนายความเขาบอกว่าแอมเขาบอกกับทนายความไว้แบบนี้
นะฮะทนายความของแอมยังชี้แจงนะครับว่าแอมเนี่ยได้หย่ากับสามีที่เป็นตำรวจ

มีเอกสารการจดทะเบียนหย่าชัดเจน
นะเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นเมียของตำรวจนะ ตอนนี้เป็นอดีตแล้ว
ถามว่าอ้าวเป็นอดีตแล้วหย่าไปตั้งแต่ปีหกสี่เนี่ย
ทำไมเข้าไปบ้านพักเขาได้ ก็เนื่องจากมีลูกที่ยังต้องดูแลร่วมกัน
โดยหลังหย่าจากสามีที่เป็นตำรวจนะครับก็ได้ไปคบหากับ
ในแด้ หรือว่านายสุทธิศักดิ์ภูลขวัญเป็นชาวอุดรธานี

แล้วต่อมาแด้ก็เสียชีวิตเมื่อสิบสองมีนาคม๒๕๖๒

เอานี่สามีของแอมก็เสียชีวิตนะ
เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ

คือทนายความของแอมบอกว่าหลังจากเกิดกรณีต่างเกิดขึ้นณขณะนี้

ตอนที่ทีมข่าวกำลังสอบถามพูดคุยกับทนายความของแอม
อยู่แอมนี่โทรมาหาทนายความพอดีนะฮะ

เราก็เลยให้ทนายความช่วยถามแอมให้หน่อย
ว่ามีอะไรอยากบอกผ่านสื่อมวลชนไหม

แอมบอกมาสั้นบอกขอยืนยันเหมือนเดิมคำเดิม
ตามที่ทนายความบอกนะว่าไม่ได้ทำ
แล้วก็บอกว่าถ้าอยากได้ความเป็นธรรมเนี่ย
คงต้องไปที่ศาล คงไม่มาหาสื่อ
พี่แอมขอยืนยันคำเดิมที่ทนายบอกนะคะ ถ้าเกิดอยากได้ความยุติธรรมเราต้องไปศาลไม่ใช่ไปสื่อค่ะ อะไรที่โดนมีบอกสื่อแล้วแม่พี่ขอพี่ขอไปไปที่ศาลแล้วกัน เรียบร้อย ค่ะ แล้วไปแล้วหรือยัง
ท่านผู้ชมครับเมื่อสิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาถ้าท่านผู้ชมจำได้หลังจากเกิด กรณี ของ คุณก้อยไปแล้วนี่ฮะนี่คือสิบเจ็ดเมษายนนะครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าค่ะ
แอมนี่เคยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน นี่ รวมทั้งไทยรัฐทีวีเราด้วย วันนั้นเธอบอกว่าวันเกิดเหตุนะสิบสี่เมษายนน่ะ
ก้อยเนี่ยเป็นคนอยากไปปล่อยปลา ก้อยเป็นคนมาขอให้เธอไปเป็นเพื่อน ซึ่งไปเปลี่ยนรถกันที่บ้านของแอมใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วทิ้งรถของก้อยเอาไว้ขับรถแอมไปด้วยกันทีแรกคนก็คิดว่า แอมเนี่ยไปขโมยรถก้อยไปด้วย
ความจริง เนี่ยเป็นรถของแอมเธอ ยืนยันว่าช่วงที่ ก้อย เป็นลม วูบไป ที่ริมตลิ่ง เนี่ยเธอ ไปตาม คนมาช่วยแล้ว แล้วเธอต้อง รีบออก ไปเนี่ย เพราะ ต้องไปทำธุระต่อ อืม ค่ะยังไงอะคือพี่ อะไม่ได้อยากจะมาเ ป็นเพื่อน เขาอยู่แล้วเพราะ พี่อะเตรียมตัวจะไปต่างจังหวัดแต่วันนั้นอะคือมี ธุระ แถวนี้ด้วยจะเอาโทรศัพท์ ไปซ่อมก็เลยอะเดี๋ยว พี่มา ค่ะ
ว่าก้อยคงวูบจากฤทธิ์ของยารักษาอาการโรคซึมเศร้าเพราะก่อนหน้านี้เคยเป็นมาสองรอบแล้วเรื่องวูบแบบนี้ส่วนข้าวของต่างนะทรัพย์สินมีค่าของก้อยที่มันหายไปหมดแอมบอกเธอเอาไปเองแต่เอาไปทิ้งเพราะไม่อยากให้มีอะไรมาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไรกันเหมือนกับมันยังอยู่บนรถของเธอหรือยังไงนี่แหละแล้วยืน
ยันว่าไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์แค่เอาไปทิ้ง ยอมรับว่าโกหกเพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นตอที่โกหกเนี่ยมันมีปูมหลังที่ญาติเขาเองก็ยังไม่พูดว่าคือทำไมคนเราจะออกจากบ้านต้องอ้างชื่อคนอื่นต้องเปลี่ยนรถทำไมต้องเอารถไปซ่อนทำไม อันนี้คือคือคือตอบในข้อประเด็นที่คนสงสัย แต่ถามว่าจริงๆอะไม่ได้อยากยุ่งเลยถามว่าประเด็นที่เขาไปลงว่าเราจะฆ่าชิงทรัพย์
ได้เลยค่ะเพราะว่า เรากับเขาไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันเลยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินทองกันมาก่อนเลยเรามีการช่วยเหลือแต่ที่เราไม่บอกอะเพราะว่าเวลาคุยกับพี่พี่ก็บอกห้ามบอกน้องอะไรประมาณอันนี้อันนี้คือเราขอข้ามนะคะ
ที่เธออ้างในวันนั้นนะสิบเจ็ดเมษายนนะ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าทางครอบครัวของคุณก้อยคือไปขอความช่วยเหลือให้บิ๊กโจ๊กรองพบตรช่วยดูคดีนี้หน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะมาสอบสวนคดีด้วยตัวเองเลยนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาเองปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไม่ได้พูดไม่ได้ชี้แจงอะไรซึ่งความยากของคดีนี้เนี่ยเนื่องจากครอบครัวผู้ตายไม่ได้ติดใจสาเหตุตั้งแต่แรกจึงไม่ได้ไปแจ้งความและไม่ได้มีการตรวจหาสารพิษในร่างกายเอาไว้แต่ก็ยังมีบางส่วนที่มีการผ่าพิสูจน์ศพพบว่ามีไซยา
ผู้ต้องหาเองเนี่ยมีเจตนาประสงค์ต่อทรัพย์สินของผู้ตาย และมุ่งเป้าไปที่เหยื่อคนใกล้ชิด โดยเฉพาะในแวดวงตำรวจและต้องมีเงิน แต่ในส่วนว่าจะเข้าข่ายเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องหรือไม่ เดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อน ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้เท่าที่รู้คือมีทั้งหมด เก้า ศพ ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม หนึ่ง ราย ส่วนใหญ่เกิดในพื้นที่จังหวัดราชบุรี นครปฐมและกาญจนบุรี ลองมาไล่เรียงกันหน่อยดีไหมคะ
เสียชีวิต สิบสาม ธันวาคมปี หกสาม ใช่ค่ะ ศพที่หนึ่งตาย สิบสาม ธันวาปี หกสาม ชื่อฟ้า สถานที่คือบ้านพักจังหวัดนครปฐม ทั้งหมดนี่คือรู้จักกับแอมหมดเลยนะ
ศพที่สองตายวันที่หกมกราคมปีหกสี่ ชื่อสุรัตน์ทรพับหรือ
คุณบี สถานที่คือบ้านพักที่ท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ศพที่สามตายสิบสิงหาคมปีหกห้าร้อยตำรวจเอกหญิง การดา
โตไร่ สถานที่คือหน้าห้างโกลบอลจังหวัดนครปฐม ศพที่สี่
สิบเอ็ดกันยายนปีหกห้านางสาวกันนิกาตุลาเดชารักษ์
สถานที่คือปั๊มปตทบริเวณวงเวียนโพธารามจังหวัดราชบุรี
ศพที่ห้า สิบสองมีนาคม อุ้ย วันเดียวกับสามีคุณแอม
ก็คืออ๋อศพที่ห้าคือสามีคุณแอม ใช่ ก็คือคุณแด้ อ่า
คุณแด้สุธิศักดิ์ สุทธิศักดิ์ภูลขวัญที่บ้านพักอุดรธานี
ศพที่หก เสียชีวิตหนึ่งเมษายนพันธุ์ตำรวจตรีหญิงนิพาแสนจันทร์
สถานที่คือองค์พระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐม ศพที่เจ็ด
ตายสิบสี่เมษายน ชื่อนางสาวสิริพรขันวงสถานที่ท่าน้ำ
บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ศพที่แปด เสียชีวิต
สิบสี่ สิงหาคมปีหกห้า นางจันทรรัตน์วงไกรศิลป์ นี่ค่ะ
ที่บ้านพักจังหวัดชะอำขออภัยอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี

ศพที่เก้า ยังตรวจสอบอยู่นะคะว่าเป็นใคร

ใช่ตอนแรกจริงมีหกเองนะวันนี้เพิ่มเป็นเก้านะ
ก็มันเพิ่มมาเรื่อยจนเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบรายละเอียดว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายที่เมื่อกี้บอกไปจำได้ไหมคะ

ได้รับบาดเจ็บแปลว่าไม่ตายไม่ตายแปลว่าให้การได้
เขาบอกว่าไปกินข้าวกับแอมแล้วอยู่ก็มีอาการอาเจียนแล้วก็สลบไปแต่ไม่ถึงตาย
หลักฐานที่เชื่อมโยงได้คืออะไรคือศพที่มีการผ่าพิสูจน์แล้วโดยมีแพทย์ยืนยัน
สามารถขอสารอนุมัติหมายจับเพิ่มเติมแล้วก็อายัดตัวนางสาวแอมได้
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบเส้นทางการใช้โทรศัพท์และเส้นทางการเงิน
รวมถึงความเชื่อมโยงของอดีตสามีที่เป็นตำรวจด้วยนะคะ
ซึ่งคดีส่วนใหญ่เนี่ยพฤติกรรมคือเหมือนกันเลย
ไปกินข่าวกินน้ำแล้วเสียชีวิต
แถมคนที่ตายทั้งหมดที่พูดมาเก้าศพนั้นน่ะ
เป็นคนที่อยู่ในแวดวงใกล้ชิดและอยู่ในแวดวงของตำรวจค่ะ
เบื้องต้นสาเหตุของการฆาตกรรมนะคะ
ตำรวจบอกว่ามุ่งประเด็นไปที่ฆ่าล้างหนี้
กับฆ่าหวังเอาทรัพย์
ซึ่งเจ้าตัวเจ้าตัวในที่นี้คือหมายถึงคุณแอม
ตำรวจบอกว่าก็พูดคุยได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ไม่ได้พบว่ามีอาการทางจิตหรือเป็นผู้ป่วย
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวแล้ว
เชื่อว่าสารจะอนุมัติตามคำร้องขอของพนักงานสอบสวนด้วย
เพราะพฤติการที่เกิดขึ้นไม่ปกติ
ทีนี้พอสอบปากคำแอมเสร็จค่ะ
ตำรวจก็นำตัวคุณแอมไปที่กองปราบ

ทีมข่าวเองก็พยายามขอสัมภาษณ์นะคะดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อย
ทั้งคืนนะคะแล้วพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังสารอาญา
จะเรียกตำรวจในแต่ละท้องที่มาสอบปากคำแอมที่ศาล
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีค่ะ
คือถ้ากรณีของคุณก้อยนะ
แล้วก็บุคคลต่างที่เขาไล่กันมาที่รู้จักกับแอม
แล้วก็เสียชีวิตไปลักษณะแบบนี้วูบ
ค่ะหรือว่าเป็นลมล้มฟุบแล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ย
แล้วเจอสารผิดปกติในร่างกายเนี่ย

ก็ที่ตำรวจบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเชื่อมโยงกันได้จริง

ตำรวจต้องไปตรวจสอบก็คือเรื่องของ

เส้นทางการเงินการติดต่อการเชื่อมโยงของ

ความสัมพันธ์ยังไงรู้จักกันแบบไหนบ้าง
ผู้ที่เสียชีวิตล่าสุดคือคุณก้อยนะครับ

คุณก้อยก็คือนางสาวสิริพรขันวง

อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับวันเกิดเหตุไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ก็ไปกับแอมนั่นแหละ แอมก็คือนางสาวสรารัตน์รังสิวุฒาพร รังสิวุฒาพรนะฮะ
ซึ่งเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักกันนะครับสิบสี่เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ซ้ายมือคือคุณก้อยนะฮะขวามือคือภาพวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
ทีแรกเนี่ยตอนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยชาวบ้านที่เขาไปช่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเนี่ย
ต้องติดต่อหาญาตินะฮะของคุณก้อยนะครับเพราะไม่รู้จะติดต่อหาใครเลย
สุดท้ายพอตามกันเจอเนี่ยญาติก็บอกเอ้า ก็คุณก้อยเขาเขาออกไปกับเพื่อนตั้งแต่เช้านี่
บอกจะไปทำบุญ ส่งข้อความไปหาโทรไปถามแอมแอมบอกไม่รู้เรื่อง
มาไล่หากล้องวงจรปิดถึงมาเจอกันแล้วก็เห็นกัน
ตั้งแต่ท่าน้ำตรงที่เกิดเหตุไปถึงบ้านของของแอมด้วยซ้ำ
ที่เขาไปสลับรถเปลี่ยนรถกัน

กล้องวงจรปิด แปดนาฬิกาสิบสี่นาทีวันที่ สิบสี่ เมษายน
ที่ก้อยนะฮะนั่งมากับแอม
ขับเข้ามาในเทศบาลเมืองบ้านโป่ง
มุ่งหน้าสาราประชาคมริมน้ำ แม่น้ำแม่กรอง
นะฮะ นี่ฮะอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่บ้านโป่งแล้วนะครับ
ช่วงแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีสิบห้านาที
จากนั้นก็ไปจอดที่ริมฝั่งท่าน้ำ
โดยทางคุณก้อยเนี่ยนี่รถไปวนนะฮะ
ขับแล้วก็ไปวนกลับมาจอดรถนะครับใช่ค่ะ
คือทีแรกก็เอ๊ะทำไม

ก็คือคุณก้อยเนี่ยเอารถไปทิ้งไว้ที่บ้านแอม
ใช่ค่ะแล้วก็มารถของแอม
นี่นะฮะ เนี่ยวนกลับมาแล้ว
ทั้งสองคนก็เดินลงมาจากรถนะครับ
คุณก้อยก็จะถือถุงใส่ปลามาด้วย
ตอนที่ไปเอาของหลังรถนะฮะ
แอมเองก็ลงมาจากรถนะครับ
คุณก้อยก็คือนางสาวสิริพรนะ หลังจากนั้นก็เดินถือถุงใส่ปลา นะครับ
โดยจังหวะที่เดินมาเนี่ยจะเดินคู่กันมาแป๊บเดียวแล้วก็แอมก็แยกไปฝั่งตรงข้าม
ข้ามไปอีกฝั่งของถนน อ่าคุณก้อยก็เดินมาคนเดียวนะครับ
เพื่อจะลงไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำนะครับแอมนี่แยกข้ามถนนไปนะครับ
คือสังเกตแล้วดูตอนที่ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งดูท่าทีลักษณะดูร้อนรนหน่อย
แล้วก็มีเดินวนไปวนมานะครับแล้วก็พยายามชะโงกเหมือนกับชะโงก
มองดูว่าเอ๊ะก้อยไปถึงไหนแล้ว นะฮะ จนกระทั่งคุณก้อยลงไปถึงท่าน้ำแล้วนะครับ
แอมก็เดินข้ามถนน กลับมาฝั่งท่าน้ำนะฮะ นี่
แล้วก็เหมือนกับฉลับไปดู
แต่ไม่ได้ลงไปด้วย นี่แปดโมงสิบเก้านาทีนะห่างจากเมื่อกี้นี้แค่สี่นาที นี่ฮะแปด
โมงสิบเก้านาทีแอมก็เดินผ่านจุดที่คุณก้อยเนี่ยปล่อยปลา
แล้วก็นี่เดินมาถึงบันไดก็เดินเลยมานะฮะ ซึ่งจากด้านบนมันดูเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นะฮะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปนั่นแหละ
อยู่ดีเนี่ยคุณก้อยก็วูบนะฮะ
ตอนที่มีนี่จังหวะนี้จะมีพี่วินเข้ามายืนอยู่แถวนั้นแหละ
แล้วคุณก้อยก็วูบไปเลย คนแถวนั้นก็วิ่งเข้าไปช่วยกันนะครับ
จังหวะที่คนแถวนั้นกรูเข้าไปช่วยเหลือกันเนี่ย
กล้องวงจรปิด ก็จะเห็นแอมเนี่ย เดินย้อนกลับมาดูนะฮะ
เจ้าตัวก็มีท่าทีตกใจเล็กน้อยนะ
แต่ก็นี่นี่วิ่งวิ่งด้วยอะไรด้วยอันนี้คือตอนขึ้นมาแล้วนะฮะ
ทีแรกตอนลงไปรอบนึงแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็วิ่งไป
เหมือนที่เราดูไปตอนแรกนะฮะขึ้นไปแล้วก็ไปขับรถออกไป

โดยมีชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยกันแล้วก็ประกาศตามหาญาตินะครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งในกาญจนบุรีนะครับ
โมงเช้าสิบสี่เมษายนวันเกิดเหตุ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคิดว่ารถเก๋งคันสีขาวคันนี้ยาริสสีขาวเนี่ยเป็นของคนในหมู่บ้าน
ก็เลยไม่ได้แจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบ
เพราะว่ามันก็จอดทิ้งอยู่หลายวันอยู่
หลังจากที่เกิดเหตุคุณก้อยเสียชีวิตไปแล้วแล้วญาติเขาก็ตามหานะ
เพราะเขาก็ไม่รู้ว่ารถของก้อยเนี่ยหายไปไหนนะฮะ
ญาติเขาโพสต์ตามหาเนี่ยนี่เขาถึงมาแจ้งตำรวจกันว่าอ๋อ
ทีแรกนึกว่าของคนในหมู่บ้านจอดทิ้งเอาไว้ ค่ะ
แล้วมาไล่กล้องวงจรปิดดูถึงรู้ว่าอ๋อคุณก้อยเนี่ย จอดที่นี่แล้วก็มาขึ้นรถแอมแล้วก็ไปด้วยกัน
ไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ยครอบครัวของคุณก้อย ติดใจคาใจในพฤติกรรมของแอมมาก
ตั้งแต่มาชวนก้อยออกมาจากบ้านนะแล้วไม่ยอมให้ก้อยบอกด้วยว่าไปที่ไหนอะไรยังไง
พอก้อยวูบไปแล้วเนี่ยเป็นลมอยู่ที่ท่าน้ำเนี่ยก็ไม่ช่วยเหลือไม่อยู่ดู นะทิ้งไปเลย
จากการให้ปากคำเบื้องต้นก่อนจะถูกจับในวันนี้เนี่ยนะครับ
แอมบอกว่า เป็นคนไปซื้อเครื่องดื่มน้ำดื่มแล้วก็ปลา เพื่อเตรียมให้ปล่อยให้ก้อยเนี่ยเอาไปปล่อยปลานะครับ
ญาติญาติก็เลยสงสัยว่าไอ้เครื่องดื่มน้ำดื่มต่างๆ ที่แอมซื้อมาให้ก้อยดื่มระหว่างทางที่ไปปล่อยปลาด้วยกันเนี่ย มันมีอะไรผสมไหม
อยากได้ความกระจ่างในเรื่องนี้ ก็เลยเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบอย่างละเอียดให้หน่อย ก็ไปร้องถึงบิ๊กโจ๊กเลยนะฮะ
จนกระทั่งมีรายงานว่าทางโรงพยาบาลรัชบุรีตอนนี้ได้ส่งตัวอย่างเลือดที่เก็บจากร่างของคุณก้อยตั้งแต่วันเกิดเหตุ
พร้อมกับผลชนะสูตรของแพทย์ที่โรงพยาบาลมาให้กับนิติเวศเรียบร้อยแล้วนะครับ
เบื้องต้นพบว่าในเลือดมีกลุ่มมีสารในกลุ่มไซยานายนี่นะฮะ แล้วก็สารดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นสารที่ใช้ทางการแพทย์นะครับ
ไม่ควรจะพบในคน เนื่องจากเป็นสารอันตรายต่อชีวิต ซึ่งการพบสารดังกล่าวยังไม่ได้ระบุว่ามีปริมาณมากน้อยเพียงใด
หรือเข้าสู่ร่างกายด้วยวิธีใดนะครับเดี๋ยวต้องรอผลอย่างละเอียดก่อนแต่ผลเบื้องต้นเนี่ยพบในร่างกายนะครับ
ซึ่งโรงพยาบาลตำรวจนะจะตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป แต่ผลการชนะสูตร ศพของคุณก้อย

เมื่อสักครู่นี้ ผลที่ออกมาระบุว่า ระบบหายใจ
นี่ไทม์ไลน์การเสียชีวิตของคุณก้อยนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยญาติของคุณก้อยเองก็เดินทางมาที่สโมสรตำรวจด้วยนะคะคือน้ำตายังนองหน้ากันทุกคนเลยค่ะก็ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ใดๆก็ร้องไห้กันมา
แต่ว่าได้พูดคุยกับคุณระพีจำได้ไหมรุ่นพี่ของคุณก้อย
ซึ่งคุณระพีเนี่ยเขาก็พูดตั้งแต่แรกแล้วแหละตอนที่ได้ยินคำให้สัมภาษณ์ของแอมว่า
มันแปลกที่บอกว่าเอาทรัพย์สินข้าวของของก้อยไปทิ้งเพราะไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้แล้วอะค่ะ
คือเขาบอกว่าการตายของก้อยผิดปกติเพราะเมื่อกี้นี้ในใบชนสูตรบอกว่า
ก้อยเสียชีวิตจากระบบหายใจล้มเหลวใช่ไหมคะ
เขาบอกก่อนหน้านั้นก้อยไม่ได้มีอาการป่วยอะไรเลย
แล้วอยู่ระบบหายใจมันจะล้มเหลวได้ยังไง
ก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบคนใกล้ชิดตรวจสอบอะไรกันหน่อย
เลยมีการตรวจสอบศพเพิ่มเติมและทำให้ไปเจอสารสายนายแล้วก็จับตัวได้
ทีนี้ทีมข่าวก็ได้โทรไปคุยกับทนายความของแอมนะคะ
ซึ่งทนายความให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่า
แอมลงไปช่วยก้อยแล้วจริงแล้วก็อย่างที่บอกว่าแอมมาท้องอยู่แต่ไม่รู้ว่าท้องกี่เดือน
แต่ตอนนี้รู้เพศแล้วว่าเป็นเพศหญิง
ปกติรู้เพศนี่มันก็ต้องท้องประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนแม่พี่อุ๋ย
ก็ต้องต้องขนาดนั้นขึ้นไปอยู่
ส่วนภาพในกล้องวงจรปิดที่ว่าเห็นว่ามีลักษณะท่าทางการเดินของแอมค่ะ
ที่เป็นแบบเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดเนี่ยคืออย่างที่บอกก็ท้องไงก็เลยเดินไม่ค่อยสะดวก
แต่ก็ลงไปจนถึงด้านล่างนะแล้วก็ไปตามคนมาช่วยจริง
ส่วนที่มีคนกล่าวหาว่าเหมือนแอมโยนของอะไรสักอย่างทิ้ง
เขาก็บอกไม่ได้โยนอะไรทิ้งเลยที่ถือไปในมือเนี่ยคือดอกไม้กับถุงใส่ปลา
ส่วนประเด็นเรื่องทรัพย์สินอะนี่ดีกว่าคนสงสัยเรื่องนี้ที่สุด
ว่าเพื่อนตายแต่ตัวเองเอาทรัพย์สินเพื่อนไปทิ้ง
ด้วยสาเหตุที่ว่าไม่อยากข้องเกี่ยวไม่อยากยุ่งเรื่องเพื่อนคนนี้แล้ว
เพราะเพื่อนมีกิ๊กมีอะไรก็ว่ากันไปนั่นน่ะ เออ เอาไปทิ้งให้หมด
ทนายความบอกว่าไงรู้ไหมคะ เรื่องทรัพย์สินของก้อยที่หายไปเนี่ยนะ ยังไงฮะ
ขอให้เป็นรายละเอียดในสำนวน และกรณีที่แอมให้การกับตำรวจไว้แล้ว
ก็ขอให้มันไปอยู่ในสำนวนเหมือนกันยืนยันว่าแอมไม่ได้ทำ
และหลังจากนี้ทนายความจะหาพยานมาต่อสู้คดี
เพื่อหักล้างกับพนักงานสอบสวนและอายการ
ถ้าดูแบบซูมเอาเลยนะซูมจอใหญ่ๆ

ค่ะทีนี้มันมีน้องอะเขาเป็นคนตั้ง

นี่แหละค่ะคือข้อมูลจากทนายของแอม
อืม วันนี้ ทนายของของแอมก็ได้คุยกับพี่หนุ่มกัญชัย

เห็น เธอบอกว่า ไอ้ที่ลูกความของเธอเนี่ย โอ้โหตอนนี้เหมือนกับ มันมีหลายศพเหลือเกิน

บอกมันอาจจะเป็นความโชคร้ายของแอมก็ได้
เป็นความโชคร้ายที่แอมบังเอิญ
ไปรู้จักผู้ที่เสียชีวิตเหล่านั้น

สุดท้ายมันก็ต้องไปตรวจสอบกันด้วยเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะ

ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวจะไปไล่ดูนะครับว่า
แต่ละศพแต่ละศพที่ถูกเปิดเผยแล้วญาติคนอื่นเขาก็ติดใจสงสัยกันออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง

เพื่อเป็นข้อมูลความรู้ตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
คืออย่างที่ทราบนะฮะผลชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยพบในเลือดของคุณก้อยมีสารกลุ่มสายนายนะครับ
แต่เข้าไปทางไหนด้วยวิธีไหนอย่างไรเนี่ยต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
หมอหมูครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรี
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชของมศวนะครับ
บอกว่าหากใครได้รับสารสายนายจะแสดงอาการภายในไม่กี่นาที
บางรายเป็นชั่วโมงก็มีแต่ส่วนใหญ่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็จะแสดงอาการ
โดยจะมีอาการอ่อนแรงปวดเวียนศีรษะอาเจียนแล้วก็ปวดท้อง
แต่ใครที่มีอาการรุนแรงเนี่ยจะถึงขั้นชักก็มีหมดสติก็มีความดันเลือดต่ำ
หยุดหายใจแล้วก็ช็อกนะฮะแล้วในที่สุดจะเสียชีวิตจากภาวะขาดออกซิเจน
ในระดับเซลล์หรือพูดง่ายก็คือเสียชีวิตจากภาวะพร่องออกซิเจน
ใครที่ได้รับสารนี้ถ้าเสียชีวิตแล้วนะครับสภาพศพจะมีผิวหนังสีชมพูมากกว่าปกติ
หลายรายเนี่ยปากกับเล็บมือจะมีสีเขียวคล้ำ
เขาห้ามจำหน่ายโดยทั่วไปนะครับปกติสารชนิดนี้เป็นสารพิษที่ใช้
ซื้อขายสารประเภทนี้ แล้วก็ไม่สามารถไปหาซื้อกันได้ง่าย

ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยคำถามก็คือว่า

หรือถ้ามีคนเอามาให้เธอดื่ม
ปะปนกับอาหารหรือว่าน้ำดื่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ป้องกันแมลงวัชพืชแมลงมากินต่างมีการผสมในการฉีดในการพ่นอะไรแบบนี้

คือขอให้คุณจะซื้อเถอะมีขายให้อยู่แล้ว
อืมเขาบอกว่ามันมี มันมีหาซื้อได้ อ่า
เนี่ยค่ะเพราะว่ามันมีทั้งที่เป็นแบบเกลือ
แต่ทั้งสองประเภทเข้าร่างกายคนก็คืออันตรายถึงชีวิต

คืออย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เจอในคนใช่ไหมคะ
ก็ต้องไปตรวจสอบนั่นแหละว่าเอามาจากไหนยังไง
เพราะว่าทั้งเก้าศพเนี่ยเท่าที่ได้ข้อมูลมาก็คืออาการแบบนี้กันหมดเลย
แล้วก็เกิดจะขึ้นหลังจากที่ไปนัดเจอนัดคุยกินข้าวกินน้ำกับแอม
เดี๋ยวไปไล่ดูหน่อยไหมว่าคนอื่นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นะ ค่ะ
หลังจากการเสียชีวิตของก้อยไปเนี่ยนะฮะที่ผิดปกติมีญาติผู้เสียชีวิตคนอื่น
ที่เขาสงสัยติดใจแอมมาตั้งแต่แรกเนี่ย
เขาออกมาให้ข้อมูลเลยว่ากลุ่มคนตายส่วนใหญ่เนี่ย
จะมีความสัมพันธ์กับแอมในรูปแบบที่ต่างกันไป
ออกเป็นกลุ่มใหญ่ใหญ่ได้สี่กลุ่มค่ะกลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่มีการกู้ยืมเงินกลุ่มที่สองคือกลุ่มคนที่เล่นแชร์
กลุ่มที่สามคือกลุ่มคนที่มีปัญหาชีวิต
และกลุ่มที่สี่คือกลุ่มคนในแวดวงตำรวจ
ซึ่งพฤติการทุกกลุ่มเนี่ย
เขาบอกว่าแอมจะเข้าไปตีสนิทแล้วชวนให้เล่นแชร์

ซึ่งทุกอย่างที่ชวนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งหมด
เหยื่อที่หลงเชื่อถามว่าทำไมถึงเชื่อแอม
เขาบอกว่าแอมเป็นคนพูดจาดีโน้มน้าวคนเก่ง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
กาญจนบุรีนครปฐมแล้วก็เพชรชบุรี
ซึ่งแอมก็จะมีการชักชวนเหยื่อแบบคล้ายกันนะคะ

แอมเป็นหนี้หรือมีปัญหาชีวิต

ส่วนวงแชร์หรือเท้าแชร์กลุ่มคนที่มีฐานะทางการเงินดีเนี่ย
ก็แล้วแต่เลยนะไปทำบุญที่ไหนตามโอกาสตามสถานการณ์ต่าง
ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่รู้จักและสนิทสนมกับแอม
เสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวหมดเลย
ในลักษณะเนี่ยผมได้สรุปไปแล้วนะครับ
ในกรณีที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็จะเป็นกลุ่มของคนที่ นสแอมเนี่ย มีการยืมเงิน
สองนะครับมีการตั้งวงแชร์นะครับที่นสแอมเนี่ยเป็นเป็นเท้าแชร์นะครับ
สามนะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงที่ ค่อนข้างจะมีปัญหา
กับชีวิต นะครับแล้วก็ได้รู้จักกับทางนสแอม
ส่วนกลุ่มที่สี่เนี่ยจะเป็นแวดวงของตำรวจนะครับ

แล้วก็ แวดวงตำรวจก็หมายถึงว่าตำรวจเอง
แล้วก็ภรรยาของตำรวจคำ
คือการบอกเล่าเนี่ยจากญาติญาติแต่ละสี่ห้าเคสเนี่ยนะครับ
ก็จะลักษณะว่ามาย้อนดูทีหลังนะครับว่ามีการหยิบยืมเงิน
มีการโอนเงินนะครับอะไรประมาณนั้น
มีการชักจูงเล่นแชร์นะครับ
มีการชักจูงให้ไปลงทุนอะไรประมาณนั้น

วันนี้ คุณแซคนัท วินผู้สื่อข่าวของเรา ในกรณีที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ

อยู่แถวเทศบาลเมืองท่าเรือ

มีรั้วรอบขอบชิด เมื่อวานนี้ นี่ ก็มีคนมาดูนะฮะ วันนี้คุณแซคก็พยายามจะดู
มีใครอยู่อะไรยังไงไหม เผื่อจะถามข้อมูลอะไรบ้าง ก็ไม่เจอ
ใครนะครับ มีแสลนสีดำมาติดมาขึงเอาไว้นะฮะ จะมีเสียงสุนัข
อยู่ด้านในเต็มเลยนะครับก็เลยโทรไปหาพ่อของแอมนะครับ
พ่อบอกว่า ไม่รู้เลยว่าลูกเนี่ยเล่นแชร์อะไร หรือมีปัญหาเรื่องการเงินแบบไหนยังไง
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าลูกสาวเนี่ยเคยใช้ยาใช้สารเคมี ไปวางยาคนไปทำอะไรใครไหม
เพราะพ่อเองก็ไม่สนิทกับลูกสาวมากนักเลยไม่ได้ถามอะไรกัน
ส่วนอดีตสามีของลูกที่เป็นตำรวจเนี่ย มีจริงแต่เลิกกันไปแล้ว
คุณแซคก็ถามพ่อของแอมว่าเออพ่อรู้ไหมเนี่ยว่าตอนนี้ลูกสาวพ่อท้อง
พ่อบอกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เพิ่งรู้เนี่ยท้องเหรอเนี่ย
ส่วนไอ้เหตุการณ์ต่างที่เป็นคดีของลูกสาวณขณะนี้ เชื่อหรือไม่ว่าลูกสาวก่อเหตุแบบนี้
โดยเฉพาะการวางยาฆ่าคนถึงเก้าศพเนี่ย พ่อของแอมก็ย้ำคำเดิม
ว่าพ่อไม่รู้เรื่องต่างจริงเพราะลูกสาวคือแอมไม่ค่อยมาหา
จะให้พ่อไปตัดสินแทนอะไรยังไงเนี่ยพ่อไม่สามารถให้ข้อมูลได้จริง
แล้วไม่รู้ด้วยว่าจะไปยื่นประกันลูกไหมที่ขณะนี้ถูกจับตัวไปแล้ว

ไม่รู้หรอกครับของคนนี้มันไม่รู้

เขาก็ไม่ได้บอก
เขาเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องอะไรไหมพ่อ

ปกติแอมเนี่ยเขาจะมีจิตใจทำถึงขั้นนั้นไหมพ่อ

แล้วอดีตอดีตสามีเขาที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาเลิกกันนานยังพ่อ?

เหมือนเหมือนเขาท้องตอนนี้ด้วยใช่ไหมครับ

เหมือนเขาใส่ชุดคุมท้องนะพ่อ พ่อไม่รู้ลูกสาวท้องหรือไม่ท้องเลยฮะ ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่ได้ไม่ได้ ไปมาหาสู่ พ่อเชื่อไหมว่าลูกเราจะทำ เราก็บอกไม่ได้เราก็จะพูดว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเราก็พูดอะไรไม่ได้ อืม
แซคนัทวินก็เลยไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านนะฮะในพื้นที่หมู่บ้านของพ่อกับแม่
นี่แหละนะครับ ผู้ใหญ่ไอซ์นะฮะนี่ฮะหมู่
หนึ่งตำบลท่ามกาอำเภอท่ามกาจังหวัดกา
จนบุรี ผู้ใหญ่ไอซ์ศักดิทัศน์อารีรอบบอกว่าเคยเจอแอมมาครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นแอมมากับแม่มาให้ผู้ใหญ่บ้าน
ยืนยันว่าบ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ดิน
ของหมู่บ้านจริงเพื่อจะเอาไปยื่นธุรกรรม
กับธนาคาร แอมก็ดูมีท่าทาง
แปลกดูทำอะไรรีบร้อนไปหมด
มาก็ไม่นัดล่วงหน้าแต่แต่งตัวดูดี

ถ้าผู้ใหญ่มีอะไรจะให้ช่วยก็ให้ช่วยได้นะ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นมันก็เรื่องราวก็ปกติดีเหมือนลูกบ้านมาหาผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งที่แอมบอกว่ามี แฟนเป็น ตำรวจเนี่ยมัน ก็จะขัดแย้งกับ ข้อมูล ที่ทนายความ บอกว่า แอมเนี่ยเขา เลิกกับตำรวจหย่า ไปแล้วตั้งแต่ปี หกสี่เขามา ให้เซ็นรับรอง เกี่ยวกับอาคารบ้านอะไรปรากฏว่า ถ้าผม เซ็นรับรอง ว่าบ้าน ไม่อยู่ในที่ดินที่จริงผมจะติด
แต่ก็เธออาจก็อาจจะไปบอกได้นี่นะฮะ
ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านให้ข้อมูลนะครับบอกว่าแอมเนี่ยเขาซื้อทาวน์ฮาวส์สองชั้นหนึ่งหลัง
แต่ไม่เคยมาอยู่ปล่อยรกร้างจนสุดโทรมไปหมด มีพ่อของแอมนานๆมาดูทีนะ
คือที่มาดูเนี่ยนี่ฮะเห็นไหมฮะ คือต้องมาดึงพวกเถาวัน มาถอนหญ้าถางหญ้า
นี่ต้องเอาป้ายมาติดที่กำแพงค่ะบอกไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะ
ถึงแม้จะดูเหมือนก็ตาม อืม คือแอมซื้อเอาไว้แล้วไม่มาอยู่เลยอะ
ท่าทีเขามาก็เหมือนว่าเข้ามาปกตินะเรียบร้อยแต่เหมือนว่ามาแบบเร่งรีบอะครับ
เหมือนมาปกติคนที่จะมาติดต่อผมเนี่ยเขาจะโทรมาก่อนมาบอกก่อน
แต่ไลน์นี้เหมือนโทรมาแล้วเหมือนว่าเร่งให้เราไปทำให้เลยอะครับ
มันโทรมาเหมือนให้เสร็จภายในวันนั้นเลยอะมาเหมือนมาปุ๊บแล้วเซ็นแล้วไปเลยอะ

เขาว่าก็ไม่เข้าใจอะเพราะว่าไม่เคยคุยกับเขา
แล้วเนี่ยเมื่อก่อนเคยมีคนเอารถมาจอดเขาก็ห่วงนะ เขาเขาจะติดเอาหาไม้ไม้กั้นเลยนะ
ทีนี้ไปดูการเสียชีวิตของอดีตแฟนหรือสามีอดีตสามีเนาะของแอม
ก็คือนายสุธิศักดิ์ภูลขวัญหรือว่านายแด้
คนนี้ก็คือมาคบกันหลังจากที่เลิกกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจ

แล้วคนนี้ก็มาเสียชีวิตเมื่อสิบสองมีนา ถูกต้องเมื่อเดือนที่แล้วนี้เองนะคะ
ทีมข่าวเราเนี่ยได้คุยกับเพื่อนสนิทของในแด้ค่ะเขาบอกว่าแด้เนี่ย
รู้จักแล้วก็คบกับแอมตลอดเวลาที่คบหากันนี่นะ
อันนี้เพื่อนพูดนะ แด้เนี่ยปรนเปลอทั้งเงินและทองให้ตลอดเลย
เพราะว่าแอมเนี่ยเป็นคนปากหวานเอาใจเก่งโปรไฟล์ดี
มีอาชีพทำแชร์แล้วก็รับจำนองที่ดินรถยนต์
และทุกครั้งที่โทรศัพท์พูดคุยกันเนี่ยแอมมักจะทิ้งท้ายกับแด้เสมอว่า
แล้วโอนเงินมาด้วยนะแบบนี้
ทีนี้แด้เนี่ยไปทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ที่อุดรธานี
ก็ชักชวนแอมว่าให้ไปฉลองวันเกิดด้วยกัน
เช้าวันที่สิบสองมีนาคมทั้งคู่ไปทำบุญด้วยกันที่วัด
จนกระทั่งบ่ายโมงครึ่งปรากฏว่าแด้เนี่ยเป็นลมหมดสติอยู่
ที่ห้องน้ำในบ้านพักแล้วก็เสียชีวิตเพื่อนทุกคนติดใจสาเหตุการตาย
เพราะว่าสภาพศพของแด้เนี่ยมีรอยคล้ำที่ผิวขอบใต้ตา
ริมฝีปากแล้วก็เล็บมีเลือดออกที่ปากและจมูก
ซึ่งเพื่อนบอกว่ามันผิดปกติ ส่วนคนที่ได้ชื่อว่าเป็นเมีย
และกำลังจะเป็นแม่ของลูกในวันที่สามีเสียชีวิตนั้น
กำลังเลี้ยงฉลองวันเกิดของตัวเองอยู่ในช่วงกลางคืน
ปล่อยให้เจ้าหน้าที่นำร่างผู้ตายมาที่ราชบุรีเพียงลำพังโดยไม่มีญาติ
แล้วแอมค่อยนั่งเครื่องบินตามกลับมาในภายหลัง
เพราะถ้าเธอท้องไม่กี่เดือนก็ต้องท้องกับแด้ใช่ไหม
ก็คือสามีคนนี้นี่แหละ ใช่ วันที่แด้ตาย
และเจ้าหน้าที่ไปรับศพกลับไปส่งที่ราชบุรี
แอมฉลองวันเกิดอยู่ แล้วบินกลับตามมาที่ราชบุรีในวันถัดมา
ตลอดเวลาที่มีพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
อันนี้เพื่อนบอกนะคะแอมไม่เคยมาร่วมงานเลย

จนกระทั่งวันเผาถึงออกมาแสดงตัวว่าเป็นเมียแด้
และกำลังตั้งท้องลูกของแด้
ญาติเห็นแก่แด้และเห็นแก่เด็กในท้องที่กำลังจะเกิดออกมา
ก็เลยไม่ติดใจทวงถามแล้วยกทรัพย์สินให้ไปด้วย
มีสร้อยคอทองคำห้าบาทสร้อยข้อมือทองคำสามบาท
เลี่ยมทองแหวนทองแล้วก็เงินสดอีกจำนวนนึง
แต่ว่าไม่รู้ตัวเลขที่แน่ชัดว่าเท่าไหร่
ทีนี้พอญาติและเพื่อนรู้ข่าวที่เกิดขึ้นกับคุณก้อยก็เลยเอกใจเลย
เพราะรู้สึกว่ารักษณะการตายมันเหมือนกันเหลือเกิน
ก็เลยย้อนกลับเข้าไปที่บ้านของแด้ที่ราชบุรีที่แอมเคยใช้ชีวิตอยู่กับแด้ค่ะ ครับ
ปรากฏว่าตกใจมากเจออะไรรู้ไหมคะ
ไปเจอเอกสารหลักฐานสำคัญ
เอกสารแจ้งเหตุการณ์ตายของแด้ที่ออกโดยสพเมืองอุดรธานี
แอมไม่เคยส่งมอบให้ญาติเลยค่ะ
ในเอกสารระบุว่าแอมผู้เป็นภรรยาได้ร่วมเป็นพยานและไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
เพื่อนก็เลยไปหาข้อมูลว่าเอ๊ะมันคืออะไร

เป็นสารกลุ่มสายนายอีกแล้วค่ะ

ครอบครัวเลยส่งหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจชุดกองปราบไว้ประกอบการดำเนินคดีทั้งหมดเลย

มันเป็นสิ่งที่น่าสงสัยตั้งแต่วันแรกที่ผมสงสัยแล้วครับคือใครที่ ทำธุรกิจร่วมกับเขาหรือเกี่ยวกับข้องกับเงินทองเขาจะฆ่า ให้ตายเพื่อปกปิดอะไรบางอย่างไปเรื่อยๆเพราะรู้จากพฤติการแล้วเป็นการต่อเนื่องมาจากคนนี้คนนี้ขนาดตำรวจก็ยังฆ่าได้คือใครไปร่วมทำบุญทำแบบว่าให้เราตาย
เพิ่งมาเชิญดวงวิญญาณเขาบอกว่าก็ต้องรอจัดงานศพอะไรให้เสร็จก่อนเสร็จงานเสร็จธุระแล้วถึงค่อยมาเชิญดวงวิญญาณหลานชายกลับบ้านได้คุยกับญาติญาติบอกว่าการตายของนายแด้เนี่ยตอนแรกครอบครัวคิดถึงขั้นว่ามีคนทำของใส่หลานหรือเปล่า
เพราะว่าในแด้เนี่ยเป็นคนสุขภาพแข็งแรงแต่คือมันไม่ได้มีหลักฐานแล้วก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการตาย
ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการชนะสูตรศพอะค่ะส่วนกระดูกก็นำไปลอยอังคารหมดแล้ว
พอวันนี้มาทราบข่าวเรื่องอดีตหลานสะพ้ายถูกจับครอบครัวก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
หรือว่าหลานชายของเราจะเป็นเหยื่อเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้จะเอาผิดยังไงเพราะว่าหลักฐานก็คงจะไม่เหลือแล้ว
ง เองเอาหลานมาให้ข้าทำศพข้าก็ทำให้จบ
คือคือตอนคือตอนแรกก็ไม่ได้ติดใจแต่ว่าพอเป็นข่าวออกเราก็เริ่มสงสัยใช่ไหมคุณยาย ใช่
ใบใบตายแทงว่า หัวใจ อะไรเต้นผิดปกติแล้วก็ตาย ก็จบกันเราก็จะไปอุ้มอามก็ไม่ได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้แม่ของคุณแด้สุทธิศักดิ์คูณขวัญเนี่ยนะฮะแล้วก็ญาติญาตินะครับ
ไปพบพนักงานสอบสวนสพเมืองอุดรธานีด้วยนะครับ

บอกว่า มาให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีการเสียชีวิตของลูกชาย
ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจอยู่สองชั่วโมงนะครับ
พร้อมกับเล่าว่าตำรวจเนี่ยเรียกมาสอบถาม ว่ารู้เรื่อง การเสียชีวิต ของลูกเนี่ย หรือไม่อย่างไร
แม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเพราะว่าลูกเนี่ยมาทำงานที่ตัวเมืองอุดรธานี

รู้แค่ว่าลูกเนี่ยคบอยู่กับแอม
ตอนทราบเหตุการเสียชีวิตมาเห็นศพลูกก็ดูเขียวผิดปกติ

วูบหมดสติไปแล้วก็เสียชีวิต

สร้อยคอทองคำน้ำหนักรวมแปดบาทก็เลยให้แอมไป
ค่ะเพราะแอมเนี่ยเขาท้องอยู่จะได้เอาเอาไว้เลี้ยงลูก
เอาไว้ดูแลหลาน พอมาทราบตอนนี้
แอมอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกชาย
แม่ของแด้บอกว่าถ้าเจอหน้าแอม อยากจะถามเหลือเกิน
ว่ามาฆ่าลูกแม่ทำไม แล้ววันนี้ที่มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันนะครับ
ทางคุณแม่ของคุณแด้บอกว่าเนื่องจากมีหมอดูมาทัก
บอกว่าลูกชายเนี่ยอยากกลับบ้านตอนนี้ยังหาทางกลับบ้านไม่ถูก
อันนี้เป็นเป็นหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตแล้วคาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับแอมนะฮะ
อีกหนึ่งคนค่ะคุณบีคุณบีหรือคุณสุรัตน์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิต
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นเหยื่อของแอมหรือเปล่าเราส่งคุณแซคนัทวินนะคะ
ไปที่บ้านของคุณบีที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะแซ็กได้คุยกับป้ายอง
หยองเป็นญาติคุณบีบอกว่าบีกับแอมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียน
เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แต่ป้ายองบอกว่าไงรู้ไหม ยังไงฮะ
นี่ก็แสบพอตัวเหมือนกันนะเพราะแอมเนี่ยไม่ค่อยมีเพื่อนคบ
มีบีนี่แหละที่เป็นเพื่อนแท้ แอมเนี่ยชอบมาหาบีที่บ้านเป็นประจำ
ถามว่ามานี่คิดถึงเหรอเปล่าบางทีมายืมเงินห้าหมื่นบาท
มารอบแรกห้าหมื่นมาอีกรอบนึงอีกหนึ่งหมื่น
จนตอนนี้ยังไม่ได้คืนเลยทีนี้หกมกราคมปีหกสี่
หลังจากที่บีเนี่ยไปทำงานก็กลับเข้ามาในบ้าน
ถือถุงกาแฟมาถุงนึงแล้วก็เข้าไปข้างใน
สักพักหนึ่งป้ายองบอกเอ๊ะเห็นหายเงียบไปจนผิดสังเกต
พอเข้าไปดูในบ้านปรากฏว่าบีเนี่ย
หมดสตินั่งเสียชีวิตคาชะโครกในห้องน้ำ
ซึ่งบีก็ถือว่าเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงไม่เคยมีโรคประจำตัวเลย
ตอนนั้นทุกคนก็คิดว่าหัวใจล้มเหลวเสียชีวิตตามที่หมอชนะสูตร
ไปโรงพยาบาลไหนผลชนะสูตรก็เหมือนกัน แต่ตอนนั้นก็มีคนคิดเหมือนกันนะ
ว่าโดนวางยามาหรือเปล่าแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
นึกว่ามันจะมีแค่ในหนังในการ์ตูนในละคร ป้าหยองพูดว่าไงรู้ไหมคะ
นี่มันแสบจริงจริงนะเนี่ย ทีนี้พอหลังจากที่บีเสียชีวิตแล้วเนี่ย
แอมที่เป็นเพื่อนสนิทที่เคยมาที่บ้านบ่อยมาเที่ยวหามายืมเงิน
พอรู้ว่าเพื่อนสนิทตาย แอมไม่เคยมางานศพเลยค่ะ
ไม่เคยมาเลยแม้แต่วันเดียวแล้วก็หายไปเลย
เพิ่งมารู้นี่แหละว่าอ้าวนี่การเสียชีวิตของบีเนี่ย
เป็นหนึ่งในความเชื่อมโยงของการวางยาพิษเหรอเนี่ย
ดีรู้ว่าจำล้มเร็วได้ยังไง เราก็คิดเลยว่ามันแปลกแต่ตรง เออเออถ้าน้ำแข็งทุ่งนั้นไปก็ ก็รู้แล้วแหละโอ้โห สุดยอดเลยอะ แซ่บสุดๆก็ไม่คิดว่าวางยาแต่เราคิดว่ามันต้องวางยาเพราะทุ่งน้ำแข็งนั้นซึ่งทำไมไม่เอาไป ไอพี่ชายที่เป็น
พระอยู่ก็ชักดิ้นชักงอหนูจะอยู่ยังไงหนูจะงูยังไงเพราะมันสองคนพี่น้อง พ่อแม่ก็ตายหมด ไม่มาไม่มา ไม่มา ไม่มา ไม่มา แล้วพอตายแล้วมาทำบุญ งานศพมาไหม ไม่มาด้วย เพื่อนรักกันอะนะ ท่านผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ที่เขาก็มีความติดใจสงสัยว่าญาติของเขาจะเป็นหนึ่งในเหยื่อของแอมหรือเปล่า
คือครอบครัวของคุณเอ๊ะนะฮะ

เดชารักษ์นะครับ วันนี้ลูกสาวแล้วก็สามีของคุณเอ๊ะมาที่สโมสรตำรวจด้วยนะฮะ

เพราะว่าผู้ต้องหาคือแอมเนี่ยถูกคุมตัวมาที่นี่บิ๊กโจ๊กมาตามคดีอยู่ตรงนี้นะครับ
โดยลูกสาวบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดกันยายนปีหกห้าปีที่แล้ว
วันนั้นแม่ออกจากบ้านที่กรุงเทพ เพื่อไปหาแอม ไปเจอกันที่ปั๊มปตทแถวโพธารามจังหวัดราชบุรีนะฮะ
ระหว่างเดินทางมีการเปลี่ยนรถจากของแม่เองเนี่ยไปนั่งรถของแอม นี่เหมือนกับ คุณก้อยเลยอืม เหมือนกันเลยอะ
เหมือนกันเลยนะฮะซึ่งวันที่แม่ออกจากบ้านไปแม่บอกกับลูกสาวว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะกลับนะฮะ
ก็คือสิบเอ็ดกันยายนปีหกห้านะฮะ แต่แม่ไม่ได้บอกว่าจะไปทำธุระอะไรกับแอม ซึ่งพอแม่ออกไปแล้วลูกสาวบอกติดต่อแม่ไม่ได้อีกเลย
จนกระทั่งแอมเนี่ยแหละโทรมาแจ้งกับลูกสาว บอกนี่แม่เป็นลมนะ ลูกก็ด้วยความตกใจนะครับ
รีบเดินทางไปเลยนะฮะไปที่ที่เกิดเหตุนะครับ พอไปถึงจุดเกิดเหตุเจอรถพยาบาลมารับแม่ไปแล้วนะฮะซึ่งตอนนั้นต้องรอรถพยาบาลนานอยู่กว่าสามสิบนาทีด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุ ครอบครัวยังพบว่ามีทรัพย์สิน ของคุณเอ๊ะเนี่ยหายไปหลายอย่างทั้งสร้อยคอทองคำเงินสดและโทรศัพท์มือถือนะครับ
รู้จักได้สามเดือนก่อนจะเกิดเหตุ
คือรู้จักช่วงมิถุนายนหกห้าก่อนจะเสียชีวิตสิบเอ็ดกันยายนหกห้า
ทั้งแม่กับแอมก็พูดคุยกันนะจนแม่ไว้เนื้อเชื่อใจอะนะไว้วางใจเขา
เรื่องที่ ทั้งสองคนจะพูดคุยกันส่วนมากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปรึกษาปัญหาชีวิต
ซึ่งตัวลูกสาวบอกก็ไม่ทราบเหมือนกันนั่นแหละ
ว่าที่แม่คุยกับแอมเนี่ยจะมีเรื่องเงินทองอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ชอบแสดงตัวว่าเป็นเมียของตำรวจยศใหญ่
หลังจากที่แม่เสียชีวิตไปลูกสาวบอกทีแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะยังช็อกกับเรื่องที่แม่เสียชีวิตอยู่ดีก็วูบเป็นลมเสียชีวิต
ทั้งที่ไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไรณตอนนั้นหมอเนี่ยวินิจฉัยการเสียชีวิตของแม่
บอกว่ามีเลือดออกในสมองนะฮะระหว่างจัดงานศพให้แม่
ปรากฏว่าเพื่อนที่แม่แบบไว้วางใจมากแล้วไปด้วยกันเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย
ไม่มาร่วมงานศพแม่เลยนะ

เออทั้งทั้งที่แบบดูสนิทกันมาก แล้วไม่สามารถติดต่ออะไรได้อีกเลย
แอมได้ยังไงอะคะ น่าจะทางโซเชี ยลค่ะ นานไหมคะกว่ากว่าที่จะไปเจอกัน โซเชียลโซเชียลมากกว่าครับ
ก็คาดว่านะครับ จะประมาณสักโดย

เพราะว่าตอนแรกเราก็เหมือนกับเราไม่ได้ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้สงสัยในตัวของผู้หญิงคนนี้ด้วยค่ะ

แต่ว่าเรามาจับพิรุษได้ตอนที่แบบ
ทำไมเขาถึงไม่มางานศพแม่เลย

คือจะมาไหว้สักครั้งหนึ่งจุดธูปสักดอกหนึ่งก็ ใช่ไม่เคยค่ะ
แล้วก็มีของที่หายไปแต่หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
ลูกสาวของคุณเอ๊กานิการนะครับ
บอกว่าจากการเสียชีวิตของคุณก้อยล่าสุดเนี่ย
ทำให้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของแม่ตามไปด้วย

ไปกับแอมเหมือนกัน เปลี่ยนรถเหมือนกันนะ ค่ะ
ซึ่งในวันนั้นเนี่ย เธอบอกเธอก็ติดใจก็คือ
อยู่กับแม่เธอแม่เธอเป็นลมวูบไปเนี่ย
ทำไมเรียกรถพยาบาลช้าเหลือเกิน
กว่าจะมารับใช้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมง
หลังจากนี้จะเดินหน้าหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่ของเธอ
เพื่อหาความเป็นธรรมให้กับแม่ของเธอที่เสียชีวิตไปแล้ว

เราได้แชทการคุยระหว่างคุณเอ๊ะที่เสียชีวิตกับแอมนะฮะ
เป็นการพูดคุยกันนี่เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทองนะ
อืม อ่าจากที่นครปฐม แล้วจะเอาไปขายที่โพธารามราชบุรีหลังจากไถ่ทองเสร็จ อ่า

ทางซ้ายบอกไม่ได้พูดพล่อยนะ
ทางขวาบอกทำไมถึงไม่ทันอะพี่งง
เดี๋ยวรอพี่จบไลฟ์ก่อนนะค่อยคุย
เดี๋ยวอธิบายแล้วก็ส่งเอกสารมาประมาณหกภาพ
วิ่งมาถ่ายนครปฐมวิ่งไปขายโพธารามไปกลับเป็นชั่วโมงถ่ายได้ทีละใบ
ยังไงก็ไม่ทันร้านอยู่สถานี
นี่นะฮะ คือ หลังจากที่ นครปฐมแล้วก็จะเอาไปขายที่โพธารามราชบุรี
หลังจากที่ไปถ่ายทองเสร็จคุณเอก็ถ่ายรูปทองที่ถ่ายมาไว้นะ
นี่ แล้วคุณเอ๊ะก็บอกไงว่า เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวตายอย่าเครียดปล่อยวางปล่อยวาง
ก็บอกว่าแอมบอกแล้วไม่เคยโกหกเจ๊อย่าทิ้งแอมพอ
คุณเอ๊บอก เอน่าจะพิมพ์อืมนะครั้งสุดท้ายที่จะขอต่อไปจะไม่ทำให้เจ้ลำบากใจเลย
ขอให้พรุ่งนี้แอมจัดการเสร็จไว แอมจะรีบเคลียร์กับมัน
คุณเอ๊บอกเออและแอมบอกความดันปกติต้องร้อยยี่สิบปวดหัวจะแตก
หนูไม่ทำให้เจ๊เดือดร้อนแน่นอนไลฟ์เสร็จค่อยคุย
คุยกันถ้าตามเวลาของมือถือเนี่ยสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะ

ซึ่งก่อนก่อนที่จะไปกันในวันรุ่งขึ้นถ้าตามที่ลูกสาวบอกนะ
แล้วเธอก็เนี่ยไปเปลี่ยนรถแล้วก็นั่งรถไปกับแอม
แล้วก็เสียชีวิตเลยนี่เห็นไหมภาพทองทองที่ว่าจะไปถ่าย
แล้วจะไปขายต่อ สิบเอ็ดกันยายนหกห้า ค่ะ ซึ่งอันนี้คือวันที่เสียชีวิตละ
วันที่เสียชีวิตเลยที่ออกไปกับแอมแล้วก็ไปวูบหมดสติที่ปั๊มน้ำมัน

นี่ฮะลูกสาวเขาบอกพอเกิดกรณีของคุณก้อยเนี่ย ย้อนไปถึงกรณีเคสของคุณแม่เนี่ย

ก็รู้จักกันขนาดนี้ไว้วางใจขนาดนี้งานศพยังไม่มาแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย
เคสนี่รู้จักกันสนิทกันแต่งานศพไม่ไปหายหน้าไปเลย
ที่สำคัญแล้วทองเทิงอะไรถ่ายเถยอะไร

รายนี้คือพันธุ์ตำรวจตรีหญิงนิพาแสนจันทร์นะคะ
ที่ว่าไปเสียชีวิตที่องค์ปฐมเจดีนี่นี่เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดดูนะ
นั่งพักที่เก้าอี้ค่ะหนึ่งเมษายนแปดโมงเช้า
นั่งพักอยู่ที่เก้าอี้ตรงองค์พระปฐมเจดีนะคะ
หน้าพระร่วงโรจนฤทธิทิศเหนือขององค์พระปฐมเจดี
นั่งอยู่สักพักคุณผู้ชมลองดูนะค่อยดูนะคะ

ใช่ค่ะแอมอยู่ไม่ไกล
ส่วนเนี่ยพันตำรวจตรีหญิงนิพานั่งอยู่ที่เก้าอี้ครับ
ตอนแรกก็เหมือนนั่งพักอยู่ดี
นั่งไปนั่งมาคุณผู้ชมค่อยดูนะคะ
จะเห็นว่าเธอเป็นลมแล้วร่วงตกลงมาจากเก้าอี้เลย
นี่จังหวะนี้ค่ะเห็นไหม
คว่ำหน้าปุ๊บแล้วร่วงนี่ตัวเหวี่ยงแล้วกลิ้งลงมาเห็นไหม

เอาแอมเห็นแล้ว แอมเห็นแล้วแอมคุยโทรศัพท์อยู่แต่ แต่ แอมหันหลัง อ้าว
ไม่ช่วยเหรอ แอมไม่เห็นหรือเปล่า นี่

หันเหมือนแอมหันหน้ามางนเงียดล้มลงไปกองที่พื้น
แล้วแอมก็ลุกขึ้นแต่ยังคุยโทรศัพท์อยู่
หันทางซ้าย หันทางซ้าย หมุนแล้วหมุนไปข้างหลังเลย
แล้วหมุนกลับมาแล้วแล้วยืน
นี่คือไปทำบุญกับแอมนะฮะ ไปทำบุญกับแอมค่ะ
เดี๋ยวขอดูภาพต่อเนื่องหน่อยเพราะว่าทีนี้ก็จะเป็นภาพที่ชุลมุนวุ่นวาย
ที่มีคนมาช่วยกัน คืออยากรู้ว่าแล้วยังไงต่อ
ลองปล่อยภาพนะคะ อันนี้คือ
ความจริงมันจะมีภาพที่เป็นภาพที่เขาชุลมุนวุ่นวายกัน
แล้วก็คนก็มาช่วยกันนั่นแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตำรวจหญิงท่านนี้เสียชีวิตใช่ไหม
ถูกต้องค่ะคือหลังจากนี้จะมีพลเมืองดีประมาณสี่ห้าคนเลยวิ่งเข้ามารุม
ที่พันตำรวจตรีหญิงนิพาเนี่ยดูว่าเขาเป็นอะไรแล้วก็มีการประสาน
กู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนี่
อันนี้เป็นจังหวะนั่งอยู่นะคะทีนี้พี่สาวของพันธุ์ตำรวจตรีหญิงนิพา
ก็บอกว่าตอนแรกไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายของน้องเลยนะคะ
เพราะผลชนะสูตรเนี่ยบอกว่าระบบเลือดและระบบหายใจล้มเหลว
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าพบสารพิษก็เลยมีการประกอบพิธีตามศาสนาไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
แต่หลังจากนั้นไม่ถึงเดือนได้ยินข่าวก้อยเสียชีวิต
ลักษณะเดียวกันกับน้องสาวเธอแล้วพอรู้มาว่า
บิ๊กโจ๊กเนี่ยมีการสั่งรื้อคดีใหม่เธอก็เลยรู้สึกเห็นความหวังที่ปลายอุโมงเลยอะ อื
คิดว่าน้องจะต้องได้รับความเป็นธรรมแน่เพราะว่าเหมือนกันอีกอะค่ะ
น้องสาวเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวอะไร
ตอนนี้เธอบอกได้คุยกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแล้ว
เดี๋ยวรอให้หลักฐานชัดค่อยว่ากันอีกที
ส่วนตัวน้องสาวรู้จักกับแอมไหมหรือวันเกิดเหตุไปกับใครเนี่ย
ยังไม่ได้รับการยืนยันหลักฐานเพิ่มเติม
หรือว่าทางทางพี่ปูเขาแบบไปสัมพันธ์กัน
ยังไงมาบ้างอะครับพี่ครับ ไม่ไม่ได้รู้จักเป็นเป็นแค่การตั้งข้อสังเกตอะค่ะว่า ลักษณะคล้ายกันค่ะ ครับ อืมคล้ายกันก็เลยก็เลยแบบเหมือนมีการเอาหลักฐานอะไรมามามาเอ่อมาให้แก่ตำรวจใช่ไหมครับ

ไม่เหมือนของน้องก้อยค่ะ

ก็คือมีการเป็นลมหมดสติไปใช่ไหมครับพี่

แล้วตรวจมีเท่าที่หมอตรวจหมอว่ายังไงบ้างพี่วันนั้น
คือระบุภัย หัวใจล้มเหลวอะค่ะ
นี่ก็คือคลิปจากกล้องวงจรปิด
คือเอาเป็นว่าทางญาติญาติก็ยังไม่ยืนยันว่าไปกับแอมรู้จักกับแอมแบบไหนอะไรยังไง
แต่ว่าผลชนะสูตรออกมาเนี่ยเสียชีวิตก็เหมือนกับคุณก้อยเลย
คือเรียกว่าทุกเคสที่เราเล่าไปค่ะ
พฤติการการเสียชีวิตของคนตายเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
แต่ที่เขาติดใจก็คือเอาละจะไปด้วยกันหรือเปล่าหรือรู้จักกันหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่านั่งกันอยู่ข้างเนี่ยทำไมไม่ช่วยเหรอ?
ไม่ช่วยหน่อยไม่เดินเข้ามาดูไม่อะไรหน่อยเลยเหรอ
นี่ตอนที่คนอื่นเขาวิ่งมารุมกันอะเห็นไหมคะ เขามารุมช่วยเหลือกัน
ทุกผู้ชมครับหลังจากที่ตำรวจคุมตัวแอมได้ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับ
จากศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็คุมตัวไปที่สโมสรตำรวจวิภาวดีนะครับ
โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร สอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเอง
วันนี้ก็สอบปากคำอยู่หลายชั่วโมงนะครับ
ล่าสุดก็เลยคุมตัวผู้ต้องหามาต่อที่กองปราบรามนะฮะ
มาตั้งแต่ช่วง ประมาณสิบห้านาฬิกากว่านะครับ
มีทนายความมาด้วยนะครับก็คุมตัวอยู่ที่นี่อีกหกชั่วโมงนะฮะ
กองปราบมาสอบปากคำต่อนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางคดีจะยังไงต่อนะฮะ
แต่ล่าสุดเนี่ยนี่ทนายความนะครับ ทนายความของ แอมนะฮะ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
เมื่อช่วงสามทุ่มนี่เองนะทนายความของแอมบอกว่าหลังจากที่ถูกคุมตัวมากองปราบนะครับ
สอบปากคำอยู่หกชั่วโมงเอามาอยู่ที่นี่หกชั่วโมงนะครับ
แต่ทนายความของแอมบอกตอนนี้การยังไม่มีการเริ่มบันทึกถ้อยคำหรือว่าสอบปากคำนะครับ
อยู่ระหว่างการรอขั้นตอนต่างอยู่ถูกบิ๊กโจ๊กสอบปากคำเบื้องต้นมาสองชั่วโมงที่สโมสรตำรวจ ค่ะ
ทนายความของแอมยืนยันว่าแอมยังให้การปฏิเสธนะครับ และก็ปฏิเสธตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ว่าไม่ได้กระทำอย่างที่ถูกกล่าวหา
แต่ยอมรับว่าถ้ากรณีของก้อยนะอยู่กับผู้เสียหายเป็นคนสุดท้ายจริงแต่ไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหา
ซึ่งแอมไม่ได้หลบหนีด้วย เดี๋ยวถ้าครบกำหนดการคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ต้องนำตัวไปฝากขังที่ศาล
ขั้นตอนต่อไปก็คือจะไปยื่นขอประกันตัว เดี๋ยวต้องรอฟังว่าทางศาลเนี่ยจะให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไร โดยทางทีมทนายความไม่กังวลในรูปคดี
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานในการเตรียมต่อสู้คดีไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยากขอวอนไปยังสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวด้วยเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น
ทนายความของแอมนะครับ ยืนยันว่าแอมไม่ได้เป็นเท้าแชร์นะฮะ แล้วไม่มีความขัดแย้งส่วนตัวกับผู้เสียหาย จะเป็นคุณก้อยหรือว่ากรณีไหนก็แล้วแต่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางทีมทนายความได้ลงพื้นที่ไปที่จุดริมแม่น้ำของคุณก้อยที่เสียชีวิตที่ไปปล่อยปลาทำบุญแล้ว
ส่วนกรณีของแอมณขณะนี้ ทนายความบอ กว่าลูกความค่อน ข้างเครียดความ ดันนี่ ขึ้น ไปถึง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบถึง สองร้อย ยี่สิบเลย นะฮะ ต้อง วัดความ ดันตลอดเวลา เนื่องจาก เธอเนี่ยกำลังตั้ง ท้องอยู่ เราไม่ติดค่ะเราไม่ติด แล้วก็จริงๆเราก็เก็บพยานหลัก ฐาน เอาไว้ ล่วงหน้าก่อน หน้า นี้แล้ว แล้วเราก็ ได้ใช้ สิทธิ์ในทางศาลด้วยแล้วก็ ใช้หมายเรียกพยาน อะไรต่างๆ คือเราจำได้อยู่แล้วว่า อะไ

เดียวว่าอย่าอย่าแบบว่า เรากับคุยกับคุณแอมเป็นคุณแอมให้ประคำอยู่บนว่าไงบ้างครับผม
ตอนนี้ยังไม่เริ่มเลยค่ะจริงๆกลับบ้านกันได้เลยนะคะ เพราะว่าเขายังไม่เริ่มเลยยังไม่พร้อมเลย แอมนั่งรับ

ก็ก็ไม่เป็นไรก็ยังอยู่ดีค่ะ ครับที่ยังไม่เริ่มหมายความว่ายังไม่เริ่มกระบวนการสอบสวนเลยหรือไง หรือเป็นเพราะคุณแอมเขาปฏิเสธยังไงถึงไม่เริ่ม ยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้ปฏิเสธรอเลยค่ะรอปฏิเสธเขายังพิมพ์ไม่เสร็จนะ

เครียดมากเนอะรอนานร้อนแค่นั้น
แล้วหมายความว่าเขาตอนนี้เขาอยู่กระบวนการที่ต้องรออะไรครับถึงใช้เวลา
ตอนนี้ก็แค่ว่า รับทราบข้อกล่าวหาอย่างที่บอกไปเนาะว่ายังไม่ได้รับทราบข้อกล่าวหาแค่นั้นเอง

เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูความคืบหน้ากันต่อ

เพราะว่าอย่างที่ตำรวจบอกว่าวันนี้จะกักตัวไว้สอบปากคำที่นี่ทั้งคืนนะคะ